ติดตามความคืบหน้าคดีดังเมื่อปีที่แล้ว
นั่นก็คือคดีเปรี้ยวพร้อมพวกหั่นศพแอ๋ม
ก็เมื่อวานนี้สารนัดสืบพยานนัดแรกนะครับ
โดยทั้งเปรี้ยวนางสาวปริยานุษโนนวังชัย
และเพื่อนร่วมแก๊งนะครับที่มีนางสาวกวิตาราชดา
หรือเอิญแล้วก็มีนางสาวอภิวรรณสัตยบัณฑิตหรือแจ้ แล้วก็นายวศินนามพรหมหรือว่านิวถูกเบิกตัวนะฮะจากเรือนจำ
ขึ้นศาลเพื่อสืบพยานในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่น
โดยไตรตรองไว้ก่อนแล้วก็ซ่อนเร้นอำพรางศพ
ผู้ต้องหาได้แยกคำให้การในชั้นศาล
เปรี้ยวกลับคำให้การนะครับโดยปฏิเสธการฆ่าแอ๋ม
โดยรับสารภาพว่าเพียงทำร้ายร่างกาย

ส่วนของเอิญเพื่อนสนิทเปรี้ยวและนายวศิลป์หรือนิว
ทั้งคู่ปฏิเสธว่าร่วมฆ่า
โดยรับสารภาพว่าร่วมกันทำลายศพเท่านั้น

สารภาพว่าร่วมกันทำลายศพเท่านั้น

แต่ไม่มีส่วนรู้เห็นถึงการฆ่าแอ๋ม

ก็คือนางสาวจิดารัฐพรมคุณ

โดนแค่ข้อหาร่วมรับของโจร
เพราะนำโทรศัพท์ของผู้ตายไปขาย
นำเงินให้เปรี้ยวหลบหนีไปพม่านะครับ
ก็ได้รับสาภาพว่ากระทำผิดจริงในเรื่องนี้
แต่สารไม่แยกพิพากษาเบนส์
ตกอยู่ในฐานะผู้ต้องหาต่อไป
กว่าคดีเปรี้ยวจะพิจารณาเสร็จ

ไม่แยกเบนส์ออกมานะครับ

เบนส์ให้สัมภาษณ์กับผู้สิทธิ์ข่าว

บอกว่าที่ยอมรับสารภาพข้อหารับของโจร
เพราะต้องการให้เรื่องมันจบเร็ว
หมายถึงในเรื่องของส่วนตัวนะ
เพราะไปเกี่ยวพันกับคดีนี้แค่รับของโจรเท่านั้น
เรื่องของการฆ่าอำพรางอะไรต่างเนี่ย

ตัวเธอเองก็เลยบอกว่าอยากจะให้เรื่องจบเร็ว
สัมภาษณ์ให้สัมภาษณ์แค่นี้แหละนะครับ
แล้วก็รีบขึ้นรถส่วนตัวขับออกไปเลยนะฮะ
จากคดีอาญาแล้วนะครับฝ่ายแม่ของแอ๋ม
ได้ฟ้องแพ่งเรียกค่าเสียหายแก๊งเปรี้ยวฆ่าหันศพทั้ง ห้า คน

ซึ่งก็ยังอยู่ในการพิจารณาในศาลเช่นเดียวกันนะครับ
ก็เป็นคดีดังข้ามปีมาพิจารณาในปีนี้ด้วยนะฮะ